คุณผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งชาวเน็ตเขาเห็น
จากการที่ทีมข่าวของเรานำเสนอข่าวในรายการไทยรัฐนิวโชว์
ว่าเอ๊ะ ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะหายไปไหน อ่าฮะ
ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมศีรษะของท่านนี้หายไปไหนไปชมครับ
ต่อชะดอตามประกบแล้วขับรถดักหน้าน่ะ
ตอนนี้ทุกคนกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็ขอยกเลิกการออกทุดงครับ
แต่ระหว่างปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานนะครับก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น
แล้วก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรอีกแล้ว
ภาพแรกเนี่ยตรงที่วงยังไม่ใช่นะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งเราวงเผื่อไว้เฉยนะ
ตอนที่เดินลับมุมนี้ไปมุมไกลเห็นไหมฮะ
ศีรษะหายไปไหนอะ เออศีรษะของโยคีหายไปไหนคุณผู้ชมนี่ฮะ อ่าใช่ใช่
คือชาวเน็ตเขาติดตามข่าวอยู่นี่เห็นไหมมุมนี้ชัดไหม

แล้วเขาถามว่าทุกคนเห็นเหมือนกันไหม

นี่ฉันสังเกตเห็นว่าเดินเข้าไปในหลังคา

สำหรับโยคีมโรเบิร์ตนะฮะ
แน่นอนเขาเป็นหนึ่งคนที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้แล้ว

หลังจากที่มีคนดูข่าวเอาคลิปนี้ไป

มีคนไปดูเป็นแปดแสนตอนนี้น่าจะเป็นล้านแล้วล่ะฮะ
คุณผู้ชมมีชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันเยอะบอกเอ้ยใช่เรา
มาดูเลยบางคนก็บอกหายจริงดูอยู่หลายรอบเหมือนกันนะฮะ
คนทำคลิปก็บอกว่าเนี่ยช่วยมาดูหน่อยทำไมหัวหายไปนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยเอาคลิปต้นฉบับคลิปอันนี้เป็นคลิปในติ๊กต๊อก
แต่เมื่อกี้เราเอาคลิปต้นฉบับมาตรวจสอบพบว่า มันเป็นช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงเย็น
หลังจากโยคีมโรเบิร์ตที่ใส่ชุดสีกรักเนี่ยนะฮะไปถวายสังฆทานพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ภรรยาที่เดินทางมาเยี่ยม
จากนั้นก็เดินกลับไปที่พักทีมข่าวเราก็ถ่ายไกลอยู่แบบนี้เดินถ่ายซูมเข้าไป
ตั้งแต่เห็นหันหลังเดินจนออกไปที่บริเวณลานเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็เลี้ยวไป
ช่วงที่ไม่ได้เห็นศีรษะคุณโยคีโรเบิร์ตเนี่ยเพราะว่ามันมี
เขาเรียกว่าหลังคาแล้วก็กิ่งไม้บริเวณนั้นบังสายตาพอดีพอดีนะค่ะ
ก็เลยไม่ได้เห็นนะส่วนอีกมุมหนึ่งที่ไม่เห็นศีรษะเนี่ยเพราะว่าบังเอิญ
หลังคาสีขาวเห็นไหมมันบังอยู่พอดีเห็นแค่ช่วงบ่าไม่ได้เห็นศีรษะ
ก็เลยถ้าเกิดมองเผินเหมือนจะไม่มีหัวแต่มันมีอะไรบังอยู่
พอเดินเลยมาก็ศีรษะก็ออกมาปกติ
กิ่งมงกิ่งไม้มันก็บางสายตาพอดีนะ
พอรับหลังคานี้ไปศีรษะก็โผล่ออกมา
ก็เป็นแค่มุมกล้องมีหลังคาบังเท่านั้นครับ
ก็ไม่ได้มีเรื่องบังเอิญอะไรอย่างอื่นที่ไปเห็นว่าเป็นลงเป็นลางอะไรหรอก

เนื่องจากว่าภาพที่ออกมาก็หลายคนเห็นก็เชื่อว่าเป็นลางหรือเปล่า

สรุปว่าหลังคามันบังเป็นมุมภาพเฉย
อย่าไปคิดมาก ค่ะ อืม